ไปดูเหตุฆาตกรรมโหดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบึงกาลกันหน่อยนะคะ
ที่ว่าโหดเนี่ยทั้งวิธีการแล้วก็ผู้ถูกกระทำด้วย
ผู้ถูกกระทำเนี่ยเป็นพระสงฆ์

คือชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยรักใคร่แล้วก็นับถือมาก
เพราะว่าพระรูปนี้เนี่ยก็จะชอบทำเครื่องรางของขลัง

ใครป่วยใครอะไรก็จะมาหาพระรูปนี้ให้รักษาให้
แต่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยสภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ

แล้วก็สภาพในกุฏิเนี่ยข้าวของกระจัดกระจายไปหมดเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมาว่ามีพระมรณภาพอยู่ในกุฏิสำนักสงฆ
พระประเสริฐเกิดทรัพย์ที่บ้านโพนทองในอำเภอโซ่พิสัย
ตำรวจสพโซ่พิสัยก็ลงพื้นที่เลยค่ะ
สำนักสงฆ์นี้อยู่กลางสวนยางพารา
ห่างจากบ้านของชาวบ้านประมาณสองร้อยเมตร
ไปถึงเนี่ยก็เห็นลูกศิษย์ลูกหานะคะจับกลุ่มวิภาควิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกิดเหตุเนี่ยเป็น
กุฏิทำด้วยปูนชั้นเดียวค่ะประตูกับหน้าต่างทำด้วยกระจก
ในห้องนอนมีรอยไฟไหม้ทั้งที่นอนพื้นห้องแล้วก็เพดาน
ควันไฟเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะเต็มห้องไปหมด
มีกลิ่นน้ำมันการ์ดฟุ้งกระจายทั่วห้อง
และที่หน้าห้องน้ำค่ะพบศพของพระสมจิตเกิดทรัพย์หรือว่าหลวงพ่อแต่อายุห้าสิบสามปี
เจ้าของสำนักสงฆ์พระประเสริฐเกิดทรัพย์นี่แหละ
เปลือยกายเหลือแต่ประคดรัดเอวค่ะ
ส่วนสบงและอังสะถูกไฟไหม้ทั้งหมด
ที่ผิวหนังมีรอยไหม้เกรียมทั้งตัว
ไม่มีบาดแผลถูกทำร้ายอื่นนะคะ
ข้าวของภายในกุฏิกระจัดกระจายไม่เป็นที่เลยค่ะ

โทรศัพท์ไอโฟนก็ยังคงชาร์จไฟอยู่ไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ
แล้วก็ยังเจอผ้าพันไม้ใช้ชุบน้ำมันในห้องสองอันด้วย
มีเศษซากแกลลอนน้ำมันอีกสองแกลลอน
หน้าต่างข้างห้องบานกระจกแตก
แล้วมีหยดเลือดกระเซ็นติดตามฝาผนังด้านนอก
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเลือดของคนร้ายนะคะ
พันธุ์ตำรวจโทชาติชายพัฒนาสุขรองผู้กำกับการสพโซ่พิสัยบอกว่า
สอบถามพยานแวดล้อมแล้วเนี่ยคืนเกิดเหตุ
มีรถยนต์คันหนึ่งขับมาจอดในวัดค่ะ

ก็เลยไม่มีใครสนใจว่ารถคันนี้เป็นรถของใคร

สำนักสงฆ์แห่งนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านสองร้อยเมตรด้วย

แต่ตำรวจพอจะมีเบาะแสคนร้ายอยู่

มีลูกศิษย์ทั้งที่เป็นพระสงฆ์แล้วก็เป็นคารวาส
ประมาณสักสามกลุ่มทะเลาะกัน

และพระผู้ตายเองก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกัน

มีการเอาชื่อสำนักสงฆ์ไปพิมพ์ซองผ้าป่า

ก็เลยทะเลาะกันเรื่องนี้ค่ะก็เชื่อว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุของการมรณภาพครั้งนี้ก็ได้ อืมเงินผ้าป่าหายหรือเปล่า เมื่อช่วงเช้านะครับผู้กำกับการส อืม
โซ่พิสัยเรียกประชุมชุดสืบสวนเร่งคลี่คลายคดี
แบ่งกำลังออกแกะรอยตามกล้องวงจรปิด

ขับวนเวียนอยู่ใกล้ทางเข้าวัดหลายรอบ
ส่วนหลักฐานที่ได้จากที่เกิดเหตุ
หมวกไหมพรมแล้วก็หมวกชนิดปิดบังใบหน้า
ซึ่งตอนนี้ได้ส่งไปให้ชุดพิสูจน์หลักฐาน
ภูมิกับการสพโซ่พิสัยบอกว่าสาเหตุการตาย
ครั้งแรกตำรวจตั้งไว้สองประเด็น
คือฆาตกรรมกับอุบัติเหตุ
แต่จากการตรวจที่เกิดเหตุและผลตรวจ
ศพยังไม่เป็นทางการอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
พบว่าไม่มีร่องรอยบาดแผลที่ถูกทำร้ายใดเลย
แต่ในปอดพบว่ามีแต่ควันไฟ
สันนิษฐานว่าสำลักควันไฟจนเสียชีวิต
ประกอบกับการตรวจที่เกิดเหตุ
คราบน้ำมันและไม้พันด้วยผ้าชุบน้ำ
ที่เป็นน้ำมันสองท่อนในที่เกิดเหตุ
จากการวิเคราะห์ข้อมูลเชื่อว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรม
ส่วนประเด็นที่ตั้งไว้คือความขัดแย้งในวัด
ประเด็นชู้สาวและประเด็นเงินกู้
โดยขณะนี้ตำรวจกำลังสืบสวนหาตัวคนร้าย
และกำลังสอบสวนผู้ต้องสงสัยสามคนนะครับ
โดยคนร้ายได้ทิ้งพยานเอาไว้ก็คือหมวก
แล้วก็คราบเลือดเชื่อว่าไม่นาน
น่าจะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ครับ ก็พื้นที่ บริเวณสำนักปฏิบัติธรรม
วันนี้ก็มีญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา
มาจัดเตรียมสถานที่ประกอบพิธีศพ
ของพระสมจิตนะครับมีการกางเต็นต์จัดเตรียมไฟส่องสว่าง

ลูกศิษย์ก็โศกเศร้าเสียใจแล้วครับ

ใครมาหามาขอความช่วยเหลือท่านก็ช่วย
เป็นพระผู้ให้ใครไม่สบายมาหาก็รักษาให้หมด
ไม่คิดว่าจะมีเรื่องกับใครได้อยากให้ตำรวจจับคนร้าย

พระสมจิตเนี่ยนะคะอีกชื่อหนึ่งเนี่ยที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน
ก็คือหลวงพ่อแตค่ะบวชมาสามสิบสามพันศาแล้ว
ก็ชอบทำเครื่องรางของขลังแล้วก็สมุนไพรแจกญาติโยมนี่แหละค่ะ

ก็เลยเป็นที่ร่ำลือเป็นที่รักใคร่แล้วก็เคารพนับถือศรัทธา
ชาวบ้านเนี่ยซื้อที่ดินถวายให้สามไร่เลยนะคะ
ซึ่งก็คือที่ตั้งสำนักสงฆ์ปัจจุบันนี้แหละค่ะ